วันนี้ทางด้านของยี่สิบภาคีเครือข่ายนะครับ
ซึ่งเป็นองค์กรสร้างเสริมสุขภาพภาคประชาชน

จากการถูกแช่แข็งงบสนับสนุนจากสส
รวมทั้งเรื่องของแนวทางการแก้ไขด้วย
ติดตามจากคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสภาคริสตจักรในประเทศไทยครับ
จบสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการแถลงการค่ะของ ยี่สิบ ภาคีเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน
ที่ร่วมกันนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องต่อคอสช.
ในกรณีที่มีการปลดบอร์ดของสสสรวมไปถึงนะคะ
วันนี้ได้มีข้อสรุปแล้วค่ะว่ามีข้อเรียกร้องออกมา ห้า ข้อด้วยกันนะคะ
รวมไปถึงค่ะมีการเรียกร้องว่าถ้าหากในเรื่องของภาษีนั้น
ก็ขอให้หน่วยงานสัมภากรนั้นยุติการคุกคามมูลนิธิและองค์กรต่างๆด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปฟังนะคะสำหรับรายละเอียดแล้วก็ข้อตกลงที่มีการแถลงการร่วมกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ยี่สิบ เครือข่ายในภาคีสุขภาพภาคประชาชนค่ะ
ก็ร่วมกันอ่านแถลงการเพื่อแสดงจุดยืนต่อคำสั่งปลดบอดสสสและสั่งชะลองบโครงการกว่า สองพัน โครงการนั้นนะคะ
ก็คือ หนึ่งค่ะให้ยกเลิกการสั่งให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งกรรมการ
และการดำรงตำแหน่งในกองทุนดังกล่าวนะคะเพื่อที่จะให้คณะกรรมการนั้นสามารถกลับเข้ามาปฏิบัติงานได้
แล้วก็ขอให้ผู้ที่มีอำนาจนั้นนะคะ ได้คัดเลือกสำหรับผู้ที่มี คุณสมบัติและความรู้เทียบเท่ากับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งเจ็ดคนที่พ้นไปจากตำแหน่งก่อนหน้านี้ค่ะ
โดยทางเครือข่ายเองนะคะก็จะจับตาค่ะสำหรับการคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ามารับตำแหน่งด้วย
และรวมไปถึงนะคะกรรมการที่ถูกคัดสรรมาจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจแอลกอฮอล์บุหรี่อาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
และข้อเรียกร้องข้อที่สองค่ะคือกรณีการระงับเงินงบประมาณโครงการที่เกินห้าล้านบาทตามข้อตกลง
เพื่อการตรวจสอบของคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐหรือคอตรนะคะ
คือในตอนนี้เนี่ยตอนแรกตกลงกันนะคะว่าจะไม่เกินสามเดือน
แต่จนถึงทุกวันนี้ยังถูกแช่แข็งสำหรับงบประมาณนะคะ
ทำให้ได้รับผลกระทบในเรื่องของโครงการภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันทำงานกับสสสค่ะ
ซึ่งภาคีเครือข่ายนะคะก็เรียกร้องที่จะได้รับงบประมาณตามที่ทำสัญญาร่วมไว้กับสสส.
หากยังถูกแช่แข็งอยู่นะคะทางกระบวนการเนี่ย
ก็จะส่ง ก็จะยื่นฟ้องนะคะต่อสสสต่อศาลปกครองค่ะ
ข้อที่สามนะคะสำหรับข้อเรียกร้องเรื่องของภาษีย้อนหลังที่กรมสรรพากรนั้นได้ออกประกาศมาค่ะ
ทางองค์กรและมูลนิธิที่ทำงานให้กับสสสนั้นยืนยันว่าเป็นการเข้าใจผิดค่ะ
เนื่องจากว่าไม่ได้เป็นการจ้างงานจากสสสแต่มูลนิธิและองค์กรต่างๆนั้นเป็นการทำงานแทนสสสค่ะ
จึงเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐทั้งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกรมสรรพากรนั้นยุติมูลนิธิ
ยุติการคุกคามมูลนิธิต่างๆนะคะเพราะว่าทุกองค์กรนั้นทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์
แล้วก็จะร่วมกันยื่นฟ้องยกเลิกประกาศของกรมสรรพากรในเรื่องนี้ด้วยค่ะ รวมไปถึงข้อที่ห้านะคะ
ในกรณีของโครงการประชารัฐค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือการเสนอการปฏิรูปของสสสค่ะ
ทาง ทางภาคีเครือข่ายสุขภาพของประชาชนนะคะก็ยังเรียกร้องให้เพิ่มการสนับสนุนโครงการแก่องค์กรและประชาชน
เพื่อความเท่าเทียมในระบบสุขภาพเพิ่มสัดส่วนคณะกรรมการและกรรมการระดับต่างๆค่ะ
รวมถึงมีการออกระเบียบใหม่เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนของคณะกรรมการและผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากทุนอย่างเข้มงวด
และกระจายการสนับสนุนทุนให้มีการตัดสินใจในระดับภูมิภาคด้วย
และข้อที่ห้านะคะกรณีของโครงการประชารัฐที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะกับ ภาคีเครือข่าย ที่ได้เรียกร้องนะคะแล้วก็ของบสนับสนุนจากสสสนั้นค่ะทาง
วนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชนก็จะติดตามการดำเนินการของโครงการประชารัฐในส่วนนี้ด้วยนะคะว่ามีการใช้งบประมาณในโครงการประชารัฐมากจนเกินผลกระทบต่อการดำเนินการปกติของโครงการสสสหรือเปล่า
หรือมีการตรวจสอบในการดำเนินโครงการประชารัฐที่มีคณะกรรมการมาเกี่ยวข้องจากกลุ่มธุรกิจด้านเกษตรและอาหาร หรือธุรกิจแอลกอฮอล์ร่วมหรือไม่ค่ะ
พร้อมทั้งนะคะทางขบวนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชนนั้นจะติดตามผลการประชุมบอร์ดสสสที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือแถลงการและข้อเรียกร้องค่ะจากภาคีเครือข่ายทั้ง ยี่สิบ ภาคีเครือข่ายที่มาร่วมประชุมกันและได้รับผลกระทบนะคะจากการแช่แข็งงบของสสสค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากที่ สำหรับสภาคริสตจักรนะคะแห่งประเทศไทย
ขอบคุณคุณดิลดานะครับนั่นเป็นห้าข้อเรียกร้องจากทางด้านของยี่สิบภาคีเครือข่ายนะครับองค์กรสร้างเสริมสุขภาพที่ได้รับผลกระทบจากการถูกแช่แข็งงบประมาณจากสสสรอรัฐบาลแก้ไขต่อไปครับค่ะ